คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาดูเรื่องดีๆกันบ้าง
เป็นเรื่องของความรักที่ระหว่างคนสองคน
เป็นเรื่องของชายวัยหกสิบห้าปีนะคะอยู่ที่จังหวัดลบบุรี
ตัวเขาแล้วก็ภรรยาอยู่กินกันมา
ภรรยาได้เสียชีวิตกันไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยรักภรรยามากนะคะ
จะเดินทางไปไหนก็จะนำรูปไปด้วย
มีการจุดทูบเชิญวิญญาณ
เขาจะนำอาหารคาหวานกาแฟ

ทั้งหมดเป็นการทำตามสัญญา

ว่าแม้ความตายก็ไม่สามารถพรากความรักจากเราไปได้
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวของความรักคู่นี้
ที่ทำให้สื่อผู้สื่อข่าวก็ต้องเดินทางไปตรวจสอบเลยที่บ้านหลังนี้
อยู่ในพื้นที่ตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
ก็ไปพบกับเจ้าของบ้านค่ะคือนายสำเริงแจ้งประสงค์อายุหกสิบห้าปี
กำลังปลูกผักสวนครัวเนี่ยค่ะอยู่หน้าบ้านนะคะ
บริเวณที่รถเบาะนั่งตอนหลังของรถเก๋งสีขาวทะเบียนหกกไก่น
หกเก้าหกเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะเนี่ยมีรูปภรรยาของเขาอยู่
ก็คือนางประกอบที่เสียชีวิตกันไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ก็วางเอาไว้แล้วก็มีอาหารข้าวหวานตั้งเอาไว้ให้ด้วย
นายสำเริงเล่าทั้งน้ำตาคลอเบ้าแล้วก็มีเสียงสะอื้นว่าตัวเขาเนี่ย
อยู่กับภรรยามานานกว่า สี่สิบ ปีมีลูกด้วยกันสองคน
ภรรยาเสียชีวิตไปด้วยโรคเบาหวานแล้วก็โรคไตเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ทำให้เขาเสียใจมากเพราะว่ารักแล้วก็คิดถึงภรรยามากนะคะ
สมัยที่ภรรยายังมีชีวิตอยู่เคยให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่า
แม้ความตายก็ไม่สามารถพรากความรักจากเราไปได้ ทีนี้เมื่อภรรยาเสียชีวิตไปอืม
เขาก็อธิษฐานว่าขอให้ร่างกายจิตไปสู่สวรรค์แต่วิญญาณขอให้อยู่กับตัวเขา
และคำขอดังกล่าวเหมือนจะเป็นเรื่องจริงนะคะเขาบอกว่าตอนกลางคืน
ตอนดึกเนี่ยนะภรรยาจะมาหา พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ อืม
แล้วก็มาให้โชคให้ลาบเป็นประจำด้วย เมื่อเขาได้โชคก็จะนำไปทำบุญ
ใส่บาทอุทิศส่วนกุศลไปให้กับภรรยาและทุกครั้งถ้าเดินทางไปไหน
ก็จะเชิญวิญญาณภรรยานำรูปวางที่เบาะข้างคนขับ ไปด้วยกัน ค่ะ อืม
จากว่าเคยลำบากมาด้วยกันนะคะเมื่อภรรยายังมีชีวิตอยู่
เขาก็ขับรถหกล้อรับจ้างภรรยาเนี่ยจะนั่งคู่ไปด้วยทุกครั้งเลยค่ะ
ไปไหนก็ไปด้วยกัน ไปทุกที่ ทำไมเอาเขาไปมันก็ มันมันไม่สบายใจฮะ
นึกถึงเขาตลอดเพราะว่า ลำบาก เมื่อก่อนลำบากมาก
เนี่ยตอนพูดถึงภรรยาก็ยังร้องไห้ ค่ะ
เสียงสั่นเครือน้ำตา คลอ เบ้าอยู่นะ คะ เป็น คู่ทุกข์คู่ ยากกัน มานะ
ใช่ไปถามลูกสาวบ้างลูกสาววัยสามสิบสองปีบอกว่า
เขามอบรถเก่งให้พ่อแล้วก็แม่ไว้ใช้เดินทางไปทำธุระนอกบ้านนะคะ
ให้พ่อให้แม่เนี่ยไปหาหมอด้วยกันซึ่งพ่อเนี่ยรักแม่มาก
ไม่เคยห่างกันเลยแม้แต่วันเดียวแม่จากไปนานกว่าสี่เดือนแล้ว
แต่ว่าพ่อก็ยังนำรูปมาตั้งไว้ใกล้ตัวแล้วก็นำพวงมาลัยสดใหม่มาคล้องที่รูปทุกวัน
และเมื่อพ่อจะทานข้าวก็จุดธูปเรียกแม่เนี่ยมาทานพร้อมกัน ทำให้เพื่อนบ้านต่างก็ยอมรับในความรักของพ่อที่มีต่อแม่